พี่เบิร์ดปุ้ยครับทุกวันเนี่ยเราก็อ่านเรื่องของอุบัติเหตุกันทุกวันนะฮะ
แล้วก็ย้ำเตือนคุณผู้ชมบ่อยแต่ว่าเหตุการณ์มันก็ยังเกิดขึ้น

ขับมาด้วยความเร็วมากแถวบางประกงนะฮะ
เร็วแล้วแบบว่าข้างหน้าเขาเบรกกระทันหัน

ด้วยความตัวเองรถใหญ่หักหลบไปนู่นนะฮะไปชนคันอื่นเขาบาดเจ็บกันไป
แล้วตัวเองก็หลบหนีไปด้วยนะครับ

นี่คุณผู้ชมนี่อยู่มาแล้วมาแล้วนี่นะฮะ
นี่ครับ แล้วก็ไปเฉียวรถจักรยานยนต์เขาลงไปข้างทางแบบนี้เลย
แล้วถามว่าหยุดไหมล่ะไปแนบเลยครับ
นี่นะฮะก็บรรทุกสารเคมีมานะครับ
เพราะว่าขับมาด้วยความเร็วรถมันก็ติด

นี่คือกล้องที่เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเมื่อวานครับ
อันนี้คือบริเวณจุดกลับรถหน้าสนามกอล์ฟบางประกง
อยู่ที่ตะบนแสนภูดาตอำเภอบ้านโพฉะเชิงเศร้า

นะฮะก็บรรทุกสารเคมีมาเนี่ย
เป็นรถพ่วงเนี่ยนะหักหลบ
รถเก๋งซึ่งเขาก็ขับมาข้างหน้า
แล้วก็การจราจรมันชะลอตัว
ทำให้รถบรรทุกคันนี้ก็ต้องหักหลบไป

ซึ่งเขาขี่มาไหลทางของเขาอยู่ดี

นะฮะแล้วรถพ่วงคนนั้นก็ขับต่อไปนะฮะ
ทางบางประกงนะฮะแต่ว่ามีรถพ่วงอีกคันหนึ่ง

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านโพ

คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อที่ชน

แล้วก็จะ เตรียมที่จะดูแล
คนเจ็บต่อไปในส่วนของตำรวจก็ต้องแจ้ง

ขับรถโดยประมาทจนทำให้คนอื่นเขาบาดเจ็บนะครับ